มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเป็นคลิปที่วันนี้มีการโอ้โหแชร์กันเยอะเลยนะฮะ
เรื่องของเด็กนักเรียนนะครับ เป็นรุ่นพี่กลุ่มหนึ่งผู้หญิงนะ
กำลังนั่งเหมือนกับถักเปียให้กับเด็กนักเรียนรุ่นน้อง
ก็มีเด็กผู้ชงผู้ชายอะไรเนี่ยอยู่ในห้องเนี่ยตรงเนี้ยถ่าย
ถ่ายคลิป แต่ดึงหัวถักเปียแล้วดึงหัวแบบนี้ค่ะ คือถักไปถักมาเนี่ยมันเริ่มแรงขึ้น
เขียนมาสอนแรงขึ้นแรงขึ้นจนน้องเด็กผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยถึงขั้นร้องไห้
ตอนแรกน้องเขาก็ทนนะเขาก็นั่งแบบนิ่งอะ ครับ
ทนอยู่นานนะคะกว่าจะร้องไห้เนี่ยคือนานเลยนะหลายนาทีอะใช่
แต่ท่าทางก็หวาดกลัวหวาดวิตกตลอดอะ คือสืบสาวราวเรื่องแล้วเนี่ยน้องเด็กผู้หญิงที่ถูกกระทำอยู่นะขณะนี้เป็นเด็กออทิสติกเลยนะ คือสงสารมาก ค่ะเป็นเด็กพิเศษนะ
พอร้องแล้วเนี่ยกลับถูกพยายามจะรุ่นพี่พยายามจะทำให้ไม่ร้องอะทั้งอุดปากทั้งแบบโอ้โหหลายอย่าง
ท่านผู้ชมลองดูหน่อยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ

เรามาดูสภาพคนร้องไห้กันนะครับผม โอ้ย

ของโรงเรียนเลยค่ะ Oh my god.
คนที่อยู่ในห้องก็ไม่ได้ช่วยน้องเลยนะมีแต่ช่วยกันถ่ายคลกถ่ายคลิปนะครับ
สำเนียงการพูดออกมาก็ลักษณะเหมือนกับทางพื้นที่ภาคเหนือ
เราตรวจสอบเรารู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
ใครที่เห็นคลิปนี้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่า
มันเกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยนะครับ ภาพนี้บันทึกจากกล้องโทรศัพท์มือถือนะครับ
มีคนเอาไปโพสต์ไว้แล้วก็แชร์กันต่อเยอะแยะไปหมดนะครับ
รุ่นพี่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งรุมแกล้งทำร้ายร่างกายรุ่นน้องนะ
ทำหลายอย่างอย่างในคลิปที่ท่านเห็นนะครับ
คือมีการพูดกันอย่างร่าเริงด้วยนะเหมือนที่ท่านได้ยินอะ
มาดูสภาพคนร้องไห้หน่อยว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะครับ
ซึ่งเป็นญาติของน้องผู้หญิงที่ถูกรังแก่

ตกลงทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราตรวจสอบแล้วเด็กอยู่ป สี่ ส่วนรุ่นพี่อยู่ม สอง นะครับ
ญาติที่เข้ามาเผยแพร่เนี่ยบอกว่าทนไม่ได้ที่หลานถูกกันแกล้งขนาดนี้
ต้องการให้สังคมรับรู้จะได้เกิดการลงโทษเด็กที่กระทำนะ

คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปยังคนโพสต์คลิปนะครับ
ซึ่งเขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ห้าตุลาคมนะฮะ
โดยเด็กที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยตอนนี้เรียนอยู่ชั้นป สี่ ของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอดอกคำใต้ที่จังหวัดพยาว
น้องที่ถูกแกล้งเป็นเด็กพิเศษหรือว่าเด็กออทิสติกด้วยนะวันเกิดเหตุ มีรุ่นพี่มสอง แปดคน มาบอกน้อง
บอกว่าเอามานี่มาไปห้องนี้ด้วยกันเดี๋ยวจะเปียร์ผมให้ เปียร์ผมก็คือถักเปีย ค่ะ
หลอกเด็กเข้ามาในห้องแล้วปิดห้องล็อกอะ ใช่เนี่ยบอกจะเปียร์ผมให้นะครับ
พอเข้ามาในห้องล็อกห้องเลยแล้วมีคนเฝ้าประตูไว้คนหนึ่งด้วยนะ เพื่อจะดูต้นทางไม่ให้ใครมา
คือตั้งใจพาน้องมาแกล้งเลยอะ ทีนี้มันไม่รู้ว่าทำไมถึงจงใจจะต้องแกล้งน้องเขาเนี่ยใช่ไหมเออ อืม
บางรายงานก็บอกว่าเหมือนกับเด็กกลุ่มนี้ก็ไม่ชอบน้องคนนี้อยู่แล้วแต่ว่าไม่ชอบเขาแล้วต้องไปแกล้งเขาอย่างนี้เหรอ โอ้ยแล้วอายุห่างกันเยอะนะน้องเขาปสี่เองอะตัวเอง มสองแล้วอะ ใช่ ถูกต้องมาถึงก็เนี่ยครับอย่างที่ท่านเห็น ไอ้ไอ้ที่ว่าจะเปียผมให้อะทั้ง
ดึงทั้งหวีด้วยความรุนแรงกระชากผม แล้วก็บอกน้องว่าต้องหวีแรงเพราะว่าเนี่ยน้องไม่สระผมมาผมมันเหนียว
กระชากไปกระชากมาจนที่สุดแล้วน้องที่ว่าหวาดกลัวตั้งแต่แรกทนไม่ไหวร้องไห้ออกมา
แล้วก็มาอุดปกอุดปากมาตบมากระทืบมาทำร้าย ถามด้วยนะเป็นอะไรเป็นอะไรร้องทำไม
น้องก็บอกแค่ว่าน้องกลัว นะครับ หลังจากเกิดเหตุแล้วนะครับน้องก็ไม่กล้าบอกใครนะไม่กล้าบอกแม่ด้วย
ทางครอบครัวก็ได้คลิปมา ก็ เลยเอาไปเผยแพร่นะครับแม่เองก็เห็นความผิดปกติของเด็กด้วยก็ถามจนน้องบอกแล้วก็เล่าให้ฟังว่าถูกรุ่นพี่แกล้งนะครับ
ทางครอบครัวก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับไปคุยกับทางโรงเรียนแล้วนะครับคือทางโรงเรียนเนี่ยนะผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งอยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาเนี่ยบอกว่าได้เห็นคลิปแล้วแล้วก็ติดต่อสอบถามไปยังผู้ปกครองของนักเรียนทุกคนที่อยู่ในคลิปแล้วรุ่นพี่ชั้นมัธยมด้วยแล้วก็เด็กนักเรียนที่ถูกรังแกด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทราบก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนพักเที่ยงที่เด็กๆและคุณครูส่วนใหญ่อยู่ที่โรงอาหาร
เมื่อมีเด็กน้อยเดินผ่านมาในช่วงที่เด็กดังกล่าวรวมกลุ่มกันอยู่ก็เลยเรียกรุ่นน้องให้เข้ามาในห้องแล้วก็แกล้งแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้มีคนคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มเอาไปโพสต์เอาไปโพสต์ด้วยความคึกขนองแล้วญาติเขาเห็นเขาก็มาแชร์ต่อเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมภูมิในการโรงเรียนบอกว่าเรื่องเนี้ยในอีกมุมหนึ่ง

รังแก่ในสถานศึกษามีปีละประมาณหกแสนคน
ปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในอันดับสองของโลก
มีสัดส่วนนักเรียนถูกรังแก่จากเพื่อนนักเรียนด้วยกันสูงถึงร้อยละ

แต่ไม่รู้มาถึงตอนนี้ตัวเลขเป็นยังไงบ้าง
คือที่สำคัญเด็กที่ถูกรังแก่ก็ไม่กล้าบอก

กว่าจะรู้เรื่องกันบางทีก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่โตแล้ว

ผู้ปกครองของน้องที่ถูกรังแก่บอกว่าทางผู้ปกครองของเด็กชั้นมสองทั้งหมดเนี่ย
ที่เขารู้เรื่องรู้ราวแล้วว่าลูกหลานเขาทำแบบนี้เนี่ย

บอกว่าจะจ่ายค่าชดเชยให้คนละห้าร้อยบาท
แต่ผู้ปกครองของน้องที่ถูกรังแก่บอกไม่เอา

ไม่เอาขอ

ไม่ถึงขั้นแจ้งความดำเนินคดีนะขนาดนี้ยังไม่มีข้อมูลตรงนี้
แต่ว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดซึ่งทางผอโรงเรียนก็เลยบอกว่า

ถ้าถ้าพ่อแม่ของเด็กปสี่เขาเอาเรื่องถึงขั้นแจ้งความเนี่ย

เสียอนาคตหมดอนาคตกันหมดทั้งกลุ่มเนี่ยนะคะ

ขึ้นสารผู้ใหญ่ก็ขึ้นสารเยาวชนนะครับ

ก็ เดี๋ยวมีความคืบหน้าตามให้กันแล้วกัน นะคะ